เมืองจิงเต๋อเจิ้นในมณฑลเจียงซีของจีน
ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองหลวงแห่งเซรามิก
เนื่องจากผลิตเซรามิกคุณภาพสูงมาอย่างยาวนานกว่า พัน ปี
และผลิตภัณฑ์เซรามิกของจิงเตอร์เจิ้น
ก็ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
โดยเป็นสินค้าสำคัญนะครับในการค้าบนเส้นทางสายไหมโบราณของจีน
ขณะที่ยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ริเริ่ม
โดยประธานาธิบดีศรีจิ้นผิงเมื่อกว่า สาม ปีก่อน
ก็ได้สร้างความหวังถึงโอกาสทางธุรกิจใหม่
ให้กับอุตสาหกรรมเซรามิกของจิงเตอร์เจิ้น
รวมถึงโอกาสในตลาดอาเซียน
ที่อยู่ในแนวเส้นทางสายไหมทางทะเลศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของจีนด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณนัทพรเทาตะกูครับ
ด้วยคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ขาวเหมือนหยก
ใสเหมือนกระจกบางเหมือนกระดาษ

นี่ทำให้ผลิตภัณฑ์เซรามิกของเมืองจิงเตอร์เจิ้น
มณฑลเจียงซีได้รับการยอมรับไปทั่วโลก
ขณะที่ต้นกำเนิดของการผลิตเซรามิกของจิงเตอร์เจิ้น
สามารถย้อนไปได้ยาวนานกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี

และยังเป็นสินค้าสำคัญที่ส่งผ่านวัฒนธรรมจากโลกตะวันออกไปสู่ตะวันตก
ผ่านการค้าบนเส้นทางสายไหมยุคโบราณของจีน

เซรามิกของจิงเตอร์เจิ้นเป็นที่นิยมอย่างยิ่งของราชวงศ์ในยุโรป
ปัจจุบันอุตสาหกรรมและการค้าเซรามิกของจิงเตอร์เจิ้นยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกับที่มีสถาบันจิงเตอร์เจิ้นเซรามิก
ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตบุคลากรและศิลปินให้กับอุตสาหกรรมเซรามิกทั้งในจิงเต๋อเจิ้น
พื้นที่อื่นของจีนและต่างประเทศ
รวมถึงพัฒนางานวิจัยต่างๆที่ช่วยยกระดับอุตสาหกรรมเซรามิกของท้องถิ่น
ซึ่งผลิตภัณฑ์ถูกนำไปใช้รับรองในงานสำคัญ
หรือการเป็นของขวัญจากจีนมอบให้กับบุคคลสำคัญระดับโลก
แต่ในเฟิงชวงซือรองผู้จัดการทั่วไปของบริษัทก็ระบุว่า
แม้ผลิตภัณฑ์เซรามิกของจิงเตอร์เจิ้นจะมีจุดแข็งหลายอย่าง
แต่ก็เผชิญการแข่งขันที่สูง ทั้งจากพื้นที่อื่นๆของจีน
ที่มีการผลิตเซรามิกคุณภาพสูงและจากต่างประเทศด้วยเช่นกัน
ขณะที่การประกาศแผนพัฒนาเส้นทางสายไหมใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
เพื่อเชื่อมโยงเครือข่ายคมนาคมและการค้า
ระหว่างจีนกับทวีปยุโรปและแอฟริกา
รวมถึงประเทศที่อยู่ในเส้นทางทั้งทางบกและทางทะเล
เป็นยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจระดับชาติของจีน
ก็ทำให้อุตสาหกรรมเซรามิกของเมืองจิงเตอร์เจิ้น
มีความหวังถึงโอกาสทางธุรกิจใหม่
และกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาภายในอุตสาหกรรมเซรามิกของท้องถิ่น
หลิวเจ้าหยางรองนายกเทศมนตรีเมืองจิงเตอร์เจิ้นระบุว่า
อุตสาหกรรมเซรามิกของจิงเตอร์เจิ้นซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนาน
ได้ประโยชน์จากยุทธศาสตร์ดังกล่าว
การพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตเซรามิก
โดยความร่วมมือระหว่างศูนย์วิจัยด้านเซรามิก
มหาวิทยาลัยและบริษัทผู้ผลิตต่างในท้องถิ่น
จนถึงการส่งเสริมการผสมผสานประวัติศาสตร์
และวัฒนธรรมการผลิตเซรามิกของจินเตอร์เจิ้น

ดัดแปลงโรงงานเซรามิกเก่าแก่เมื่อกว่า หกสิบ ปีที่แล้ว
ให้กลายเป็นทั้งหอศิลป์แหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะเซรามิก
รวมถึงร้านค้าโรงแรมและแหล่งบันเทิง
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ตอบสนองนักท่องเที่ยว
หรือผู้สนใจในงานเซรามิกได้เป็นอย่างดี
การไปสู่ตลาดโลกเป็นนโยบายสำคัญของยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมใหม่
ทางการเมืองจิงเตอร์เจิ้นเผยว่า
มีการสื่อสารแลกเปลี่ยนระหว่างอุตสาหกรรมเซรามิกของเมืองจิงเตอร์เจิ้น
กับหลายเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตเซรามิกในประเทศกลุ่มอาเซียน
ซึ่งอยู่ในเส้นทางสายไหมทางทะเลศตวรรษที่ สิบเอ็ด ของจีน
กัมพูชาฟิลิปปินส์และไทย
โดยในประเทศไทยทางการเมืองจิงเตอร์เจิ้น
พยายามสร้างความร่วมมือในลักษณะบ้านพี่เมืองน้องกับจังหวัดลำปาง
โดยต้องการส่งเสริมบริษัทผลิตเซรามิกของจิงเตอร์เจิ้น
ให้เข้ามาสร้างโรงงานในจังหวัดลำปาง
และสร้างความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมเซรามิกระหว่างกัน